สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ชาวนายุคใหม่ค่ะต้องสวยลงนาน
แหมฝนวันนี้ไม่ธรรมดามาตั้งแต่ช่วงกลางดึกเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องเริ่มเฝ้าระมัดระวังปริมาณน้ำฝน
เดี๋ยวมาดูเลยนะคะว่าเช้าวันนี้ฝนเกิดขึ้นที่จุดไหนบ้าง
จากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะช่วงเวลาตีห้าสี่สิบเก้านาที
จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนที่ประเทศกัมพูชาและมีกลุ่มฝนในพื้นที่อ่าวไทย
การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตกแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะคะ
ภาคไหนโดนบ้างภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบน
น้ำจะมาเติมภาคกลางตอนล่างอีกเหรอ
ก็ต้องทำใจนะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนวันนี้ค่ะ
ร่องฝนขยับต่ำลงมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีน
เขาก็กำลังแรงขึ้นเรื่อยเช่นเดียวกัน
ดให้ร่องฝนต่ำลงมาต่ำลงมา
แล้ววันนี้จะยิ่งต่ำลงมากว่านี้ต่ำไปไหน

แล้วลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาทำงานลักษณะแบบนี้
เป็นทิศนี้ค่ะกำลังปานกลาง
ก็ยันให้ลมร่องฝนขยับขึ้นขยับลง
แต่ไม่ถึงภาคใต้สักทีก็อยู่แช่ที่ภาคกลางนั่นแหละ

ฝนตามช่วงเวลาช่วงเช้าค่ะ
อีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล
รวมถึงภาคเหนือฝั่งตะวันออกก็คือแถวน่านพยาว
เช้าวันนี้มีฝนนะและหลังจากนั้นช่วงเที่ยง
ฝนจะกระจายตัวออกไปแล้วกลับมาตกหนักอีกครั้ง
จุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือช่วงบ่ายค่ะแถวแถว
เห็นจุดสีม่วงแดงนั้นไหม
นั่นคือจังหวัดเพชรชบุรีและประจวบคิริขันธ์
วันนี้ช่วงบ่ายมีฝนตกหนักนะคะ
และช่วงเย็นกลุ่มฝนขยับขึ้นมาอยู่ที่ภาคกลางอีกแล้ว
พูดคำว่าภาคกลางวันนี้สิบครั้งแล้วนะคะ นั่นแหละจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้ตกหนักตกแรงแต่ว่าจะเป็นการเติมน้ำฝน
ให้กับน้ำที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนคร
ศรีอยุธยาสิงห์บุรีลบบุรีอยู่ในตอนนี้นี่เองส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
ฝั่งอันดามันก็มีความน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
แถวจังหวัดที่มีการท่องเที่ยว
ระนองพังงาภูเก็ตเพราะว่าคลื่นประชิดฝั่งค่อนข้างสูง
ส่วนอ่าวไทยค่ะแถวชายฝั่ง
ไม่ค่อยมีคลื่นสูงเท่าไหร่นัก
ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกดนี่อยู่ภาคอีสานตอนล่างนะ
อีสานตอนล่างนี่มีฝนตกหนักตลอดเลย
แถวศรีสะเกดแถวอุบลราชธานี
น้ำก็ยังคงท่วมขังอยู่แบบนี้
และนี่คือน้ำที่มาท่วมนาข้าวค่ะ
ที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกด

หมูที่เลี้ยงไว้อยู่กลางทุ่งนาปกติ

เพราะน้ำเนี่ยหมูมันบอกอยู่ไม่ได้หรือจมน้ำตายนะคะ
เอาออกไปทีละตัวทีละตัวขึ้นเรือไปแบบนี้

เจ้าของหมูบอกโอ๊ยเหนื่อยจังเลย

ชาวนาบอกเครียดมาก
จริงข้าวที่อยู่ในนาเนี่ยยังไม่พร้อมจะเก็บเกี่ยวนะ
ก็ต้องเก็บเกี่ยวก่อนเวลาเพราะถ้าปล่อยไว้ไม่เหลือค่ะ

และชาวนาเขาก็บอกว่ากำลังเขาตอนนี้ก็ไม่พอ

ทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ก็เลยลงมาช่วยเกี่ยวข้าว
ฟรีขอบคุณมากค่ะ